แต่เดี๋ยวนี้เวลาเราจะขายอะไรเราก็ต้องหาจุดเด่นหาเอกลักษณ์ให้กับร้านของตัวเองใช่ไหม
เรารู้จักกันดีว่าขนมบัวลอยหน้าตาของเขาก็คือจะเป็นกลมสีสีบ้างหรือสีเดียวบ้างอันนี้แล้วแต่ร้านก็ว่ากันไปนะคะ
แต่ทีนี้คุณถ้าเราจะเปิดร้านขายบัวลอยให้มันโดนใจลูกค้าเนี่ยรูปลักษณ์รูปร่างหน้าตามันก็สำคัญไม่แพ้กับรสชาติความอร่อยเหมือนกัน
เรารวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับบัวลอยมาฝากว่าบัวลอยต่างเขาจะน่ารักน่าทานและน่าอร่อยขนาดไหนติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขนมบัวลอยเป็นขนมไทยพื้นบ้านของชาวไทยที่รู้จักกันทั่วทุกภูมิภาคแต่ละพื้นที่เนี่ยครับจะมีสูตรและเคล็ดลับที่แตกต่างกันออกไป
เป็นขนมที่ทำจากแป้งข้าวเจ้ารีดเป็นลูกเล็กและปรุงในกะทิและน้ำตาลภายใต้รูปลักษณ์ที่ออกมาเป็นรูปกลม
จะสีเดียวกันหรือต่างสีกันก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะรังสรรค์ออกมาเป็นแบบไหนแต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับขนมบัวลอยที่มาในแบบหลากหลายรูปลักษณ์
ที่คิดว่าเมื่อหลายๆคนเห็นแล้วเนี่ยจะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยนี่เนี่ยขนมบัวลอยหรือนี่จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
เมนูขนมหวานแฟนซีสุดสร้างสรรค์นี้เป็นของคุณอัญญานีสุวรรณโรธที่ขนความน่ารักมาเสิร์ฟแบบไม่ยั้ง
เริ่มกันที่สายผลไม้กับบัวลอยทุเรียน คนรักทุเรียนไม่ควรพลาดเด็ดขาดด้วยประการทั้งปวงนี่แหละครับ
เพราะทุเรียนที่เห็นนี้เนี่ยกินได้ทั้งเปลือกนุ่มลิ้นหมดปัญหาหนามแหลมกวนใจนั่นเองล่ะครับ
ต่อกันที่บัวลอยอโวคาโด มีด้วยเหรอเนี่ยแม่นี่แหละครับเขาจัดมาแบบน่ารักพอดีคำ
ที่สำคัญครับกินได้ทั้งเปลือกเช่นกันจ้า สายผลไม้จบไปไปต่อกันที่สายสัตว์โลกน่ารัก
กันบ้างนี่เลยครับบัวลอยปลาคาร์ฟแม่ที่น่ารักไม่ไหวแล้วล่ะไม่รู้จะกินหรือจะปล่อยลงอ่างดี
นอกจากบัวลอยปลาคาร์ฟแล้วเนี่ยยังมีบัวลอยปลานีโม่ด้วยนะโอ้ยคิดได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
ถามหน่อยไม่น่ารักตรงไหนเอาปากกามาวงเลยนะ
จากสัตว์ที่อยู่ในน้ำไปดูสัตว์ที่อยู่ตามใบไม้ใบย่า
อย่างหนอนกันบ้างครับนี่เลยบัวลอยหนอนอีริกกระดึบกระดึบ
บัวลอยนี้เนี่ยหลายคนเข้ามาชมว่าเหมือนมากเลยล่ะครับ
ผ่านสัตว์เล็กไปแล้วอย่าคิดว่าสัตว์ใหญ่คุณอัญญานีจะทำไม่ได้นะครับ
เธอจัดบัวลอยแกะให้เลยล่ะครับโอ้โหเห็นแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่ารักมากเลยล่ะครับ
และเมื่อพูดถึงความสร้างสรรค์ที่จัดมาในรูปแบบบัวลอยแฟนซีแล้วเนี่ย
บัวลอยแปลกกวนเขาก็ทำเหมือนกันนะอย่างนี้เลยบัวลอยช้างดาว
เห็นแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าได้แรงบันดาลใจมาจากไหนแต่เชื่อว่าถ้าซื้อฝากใครเนี่ย
ผลรับมีร้อนหนาวแน่นอนครับ
ผ่านเรื่องแปลกไปแล้วเรื่องความทันสมัยทันเหตุการณ์ในยุคปัจจุบัน
คุณอัญญานีเขาก็ไม่พองนะครับจัดบัวลอยโคโรนามาเสิร์ฟให้กันไปเลย
แม่ถามว่ากินแล้วเนี่ยลงปอดไหมไม่รู้รู้แต่ว่าลงพุงแน่นอนครับ
และก็เดินทางมาถึงบัวลอยไฮไลท์ในวันนี้กันแล้วล่ะครับ

ถ้าไม่มีอันนี้เนี่ยถือว่าตกยุค

ก็บัวลอยพอสอยังไงล่ะครับคุณผู้ชม
บัวลอยพศนะญาติโยมปั้นเสร็จเอาพศลงไปต้มคงร้อนหน้าดู
จะบาปไหมล่ะครับนรกไปทางไหน

เมื่อภาพนี้ถูกแชร์ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นต้องขออโหสิกรรมก่อนกินไหมคะนรกไปทางไหนพร้อมหัวเราะฮ่าฮ่า
แต่ส่วนใหญ่จะชมว่าน่ารักแม้กระทั่งท่านพระมหาภัยวันเอง
ยังนำมาโพสต์ในเฟซบุ๊คของท่านเลยล่ะครับพร้อมกับเขียนข้อความประกอบว่า
อยากกินน้องอยากกินน้อง
ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการรวบรวมความคิดสร้างสรรค์น่ารักในการทำขนมไทยอย่างบัวลอย
มาฝากให้คุณผู้ชมได้อมยิ้มกันในสถานการณ์แบบนี้
ถ้าใครคิดว่าบัวลอยของคุณแปลกและโดดเด่นไม่แพ้กันอย่าลืมส่งมาอวดกันบ้างนะครับ